ข่าวนี้ไม่ได้เมื่อวานที่มีผู้ชายไปขโมยกัญชา
ที่ไปหักเขาทั้ง ทั้งกิ่งใหญ่อะ จำได้
นะแล้วก็ถูกทำร้ายเสียชีวิตตอนนั้นถูกอ้างว่าแบบนั้น

เจ้าของต้นกัญชาเขาออกมายืนแล้วเขาออกมายัน
บอกว่าไม่ได้ใช้เสียมทำร้ายจนช้ำในตายอะไรนะ
แค่ผลักอก ผลักอกปั๊บแต่ว่าคนก่อเหตุเขาล้มไปทับกองฟืน
คุณผู้ชมมันเป็นยังไงเรามาฟังมั่ง
ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านหนองไผ่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ครับ
เพื่อไปพูดคุยเรื่องนี้กับนางสาวดาวเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของต้นกัญชา
หลังเกิดเหตุนะครับที่มีชาวบ้านก็คือนายคำดีอรันศรอายุ สี่สิบแปด ปี
บุกเข้าไปขโมยต้นกัญชาในบ้านกลางดึกมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนแหละ
นางสาวดาวพาทีมข่าวไปดูต้นกัญชาข้างบ้าน
คือปลูกไว้ประมาณสิบต้น แล้วมันมีร่องรอยการเด็ดการหัก
หักต้นเลยแหละ หักต้นหักกิ่งใหญ่เลยแหละ ค่ะ
เด็ดเป็นใบหรือหักเป็นกิ่ง
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคำดีเนี่ยเคยบุกมาขโมยต้นกัญชาสามครั้งแล้วนะ
เคยจับได้แล้วเคยเตือนบอกอย่ามาอีกได้ไหมกลางคืน
ที่ผ่านมานี่คือไม่เคยแจ้งตำรวจไม่เคยดำเนินคดี

คำดีอย่ามาอีกนะอย่าบุกมากลางคืนอีก

กระทั่งคืนเกิดเหตุสิบห้าพฤศจิกายน
คำดีเนี่ยบุกเข้ามาก่อเหตุเป็นครั้งที่สี่
แล้วก็ถูกพี่ชายกับสามีของเธอจับตัวเอาไว้ได้
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจให้มารับตัวไปโรงพัก
ยอมรับว่าวันนั้นสามีผลักอกแต่แค่ผลักอก
ผลักอกในคำดีจนล้มลงไปทับกองฟืนหลังบ้าน
ไม่ได้ใช้ด้ามเสียมทำร้ายร่างกายตามที่ญาติของคำดีเนี่ยมากล่าวหาฉัน
แล้วตอนนั้นเนี่ยคำดียังลุกขึ้นเดินได้ตามปกติอยู่เลยไม่ใช่หรือ
บอกว่าเขาเห็นเขาเป็นพยานเขาคนที่พูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างว่าพี่หนูเอาจอบเอาเสียมไปทุบหัวอะไรมันไม่ใช่ความจริงค่ะ
นางสาวดาวยังบอกอีกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้ครอบครัวของเธอ
โดยสามีทำไปเพราะต้องการปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง
ซึ่งวันเกิดเหตุในคำดีก็ยังเดินได้ปกติ
ไม่คิดว่าสุดท้ายญาติของนายคำดีจะกล่าวหาว่า
สามีของเธอทำร้ายนายคำดีจนช้ำในแล้วเสียชีวิต
ล่าสุดตำรวจเชิญสามีกับเธอไปให้ปากคำอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเนี่ยคนที่เขาบอกว่าผลักอกอะผลักอกคำดีไปเพราะอะไรอะ

บ้านนี้เมียเขากับลูกสาวลูกยังเล็กอยู่เลยอยู่กันสองคน

เสียดายตอนผลักอกมันไม่มี ไม่มีกล้องวงจรปิด
ถ้ามีภาพก็จะได้รู้กันว่ามันยังไง